ค่ะเรื่องต่อไปจะพาไปดูเรื่องความแปลกของต้นโพ
เขาว่ากันว่าเป็นต้นโพกีฬาสี
กีฬาสี กีฬาสีแล้วมีสีอะไรยังไงบ้างไปชมกันค่ะ
คุณผู้ชมครับถ้าพูดถึงต้นโพ
หลายคนเนี่ยคงจะทราบกันดีว่า
ต้นโพคือต้นไม้ต้นใหญ่สูง ยี่สิบถึงสามสิบ เมตร
ลำต้นใหญ่สั้นเป็นภูพร
กิ่งก้านแผ่ขยายมีรากอากาศไม่มาก
เปลือกเรียบสีน้ำตาลปนเทามีใบเดียวเรียงสลับ
ใบรูปไข่กว้างหรือสามเหลี่ยม
ปลายใบยาวแหลมโคนใบรูปหัวใจและมีสีเขียว
แต่ต้นโพที่เรานำมาให้ชมในวันนี้เนี่ยไม่เหมือนต้นโพทั่วไป
เอาเป็นว่าจะแปลกขนาดไหนนั้นไปชมพร้อมกันเลยครับ
เริ่มกันที่ต้นโพเผือก
ไปกันที่บริเวณโคนต้นโพเก่าแก่อายุกว่าหนึ่งร้อยปี
เลขที่หนึ่งหนึ่งศูนย์หมู่สองตำบลศรีบัวทอง
อำเภอแสวงหาจังหวัดอ่างทอง
ต้นโพที่พบมีขนาดเล็กแต่แขนงใต้ต้นโพใหญ่
มีความสูงประมาณหนึ่งเมตรกิ่งก้านใบ
มีสีขาวนวลทั้งต้นเมื่อชาวบ้านทราบข่าวก็พากันเดินทางมาดูให้เห็นกับตาว่าจริงหรือไม่
เมื่อมาถึงก็พากันถ่ายรูปลงโซเชียลพร้อมกับขอโชคลาภตามความเชื่อ
ต่อกันที่ต้นโพสีเหลืองเขียว
ย้ายไปที่วัดหลุมไก่ตำบลสาลาแดงอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทอง
เมื่อไปถึงก็พบว่ามีชาวบ้านที่มาทำบุญต่างพากันฮือหาต้นโพเงินที่ขึ้นอยู่ภายในวัด
ลักษณะที่เห็นก็คือใบมีสีเหลืองอารามสวยงามเมื่อแก่ตรงกลางใบจะเป็นสีเขียวเล็กน้อย
และบางใบที่แตกออกมาใหม่ๆนั้นจะมีสีขาวทั้งใบซึ่งสีแปลกต่างไปจากใบโพทั่วไปที่มีสีเขียวทั้งหมด

ชาวบ้านผู้ที่พบเห็นนอกจากจะตื่นเต้นแล้วยังมีการถ่ายภาพเก็บเอาไว้
นำสิ่งที่ได้พบเห็นไปเสี่ยงโชคกันตามความเชื่อของแต่ละบุคคล
และสุดท้ายกับต้นโพสีชมพู
ไปกันที่วัดโพทองหมู่ห้าตำบลเนินมะกอกอำเภอบางมูลนาคจังหวัดพิจิตร
ที่นี่เนี่ยว่ากันว่ามีต้นโพออกดอกเป็นสีชมพู
งานนี้ผู้สื่อข่าวไม่รอช้าเดินทางไปพิสูจน์ถึงพื้นที่
เมื่อไปถึงก็พบว่าต้นโพดังกล่าวเนี่ยมีลักษณะเหมือนต้นโพทั่วไป
แต่ที่แปลกไปกว่าต้นโพต้นอื่นก็คือบริเวณใต้ต้นโพนั้นมีต้นโพต้นเล็กมีพุ่มใบ
คล้ายออกดอกเป็นสีชมพูทำให้มีชาวบ้านพากันมาจุดทูปกราบไหว้เพื่อขอโชคลาภ
และโดยมากจะไปดูที่บริเวณใบสีชมพูบางคนก็บอกว่ามองเห็นเป็นตัวเลข
พร้อมทั้งถ่ายภาพเพื่อเก็บไว้เป็นที่ระลึกตลอดเวลา
คุณชะอ้อนคลังเมืองวัยวัชกรวัดโพทองเปิดเผยว่า
ต้นโพดังกล่าวมีอายุประมาณสิบสามปีทางวัดไม่ได้ปลูก
แต่เกิดมาจากรากแขนงของต้นโพต้นใหญ่ที่มีอายุกว่าหนึ่งร้อยปี
ที่มีผู้ที่ไปแสวงบุญที่ประเทศอินเดียแล้วนำมาปลูกที่วัดโพทองแห่งนี้
และต้นโพจะออกดอกเป็นสีชมพูปีละครั้งเท่านั้น
ดอกจะออกประมาณเดือนกุมภาพันธ์ของทุกปี
จะเริ่มสวยในเดือนมีนาคมและจะทิ้งใบประมาณเดือนพฤษภาคมของทุกปี
ทั้งหมดทั้งมวลก็เป็นเรื่องราวของธรรมชาติรังสรรค์โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ